เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ กลับมาพบน้องเฟื่องในช่วงสายตรวจ
ข่าวแรกประเด็นเดือดประเด็นร้อนศิลปกรรมจุฬา
โอ้โหตอนนี้เรื่องของการรับน้องนะคะ

อ๊ะเหมาะสมหรือเปล่าโซตัส ต่างๆ อา

ประเด็นเรื่องของการรับน้องนะคะ

แล้วแต่ละเรื่องนี่ก็เดือดจริงนะคะ
นายเนติวิทย์โชติพัฒน์ภัยศาลค่ะ
อดีตเลขาธิการกลุ่มศึกษาเพื่อความเป็นไทย
และบรรณารักษ์ห้องสมุทรสันติประชาธรรม

คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ขณะโดนหามส่งโรงพยาบาลลงเฟซบุ๊กส่วนตัว

คณะเรามีคนรับน้องจนต้องหามเข้าโรงพยาบาล

ทุกครั้งที่เข้าห้องเชียร์ต้องมีคนเป็นลมเป็นสิบ

เป็นแบบนี้มาสองอาทิตย์แล้วช่วยพวกเราด้วย
เราไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันมีอยู่อีกนะคะ
ซึ่งหลังจากที่ภาพนี้เนี่ยเผยแพร่ออกไปในวงกว้าง

ว่าน้องนิสิตในภาพไม่ได้มีอาการเจ็บป่วย
นิสิตปีหนึ่งคนดังกล่าวเพียงแต่อ่อนเพลีย

โดยก็เรียกร้องต่ออธิการบดีและก็คณะบดี
คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ให้มีการตรวจสอบกิจกรรมห้องเชียร์คณะศิลปกรรม
แล้วก็ให้ชี้แจงเหตุการณ์นี้ต่อสาธารณชน
แล้วก็อยากให้ทบทวนการจัดกิจกรรมดังกล่าวด้วยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่มีการประกาศระดมล่ารายชื่อออกไปเพียงไม่นาน
นายเนติวิทย์ก็ได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมค่ะ
ว่าคณะศิลปกรรมจุฬาเนี่ยตอนนี้ประกาศยกเลิกห้องเชียร์แล้วนะคะ
หลังจากมีกระแสภายนอกโหมโจมตีอย่างหนัก
ขณะที่เพจสโมสรนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬานะคะ
ได้โพสต์ประกาศชี้แจงกิจกรรมการสันทนาการแล้วก็เชียร์
โดยกล่าวว่าหลังจากที่ได้พูดคุยกับตัวนิสิตที่ไม่สบายเนี่ย
พบว่านิสิตคนดังกล่าวนอนน้อยจากการพยายามโหมทำงาน
แล้วก็การบ้านทำให้เข้าร่วมทำกิจกรรมด้วยความอ่อนเพลียจากการอดนอน
ซึ่งบอกว่ารุ่นพี่ได้สังเกตเห็นอาการผิดปกติ
นำตัวออกมาพักก่อนจะเรียกรถพยาบาล
หลังจากพบว่าน้องหลับไปด้วยความอ่อนเพลียค่ะ
ซึ่งจากแถลงการเนี่ยก็บอกด้วยว่าการทำกิจกรรมทั้งหมด
อยู่ภายใต้การควบคุมแล้วก็ดูแลจากรุ่นพี่อย่างใกล้ชิด
โดยทางคณะยืนยันว่าไม่เคยใช้ความรุนแรงแล้วก็กดดัน
แล้วก็เพื่อเป็นการยุติการกล่าวอ้างที่ไม่เป็นความจริง
ทางสโมสรนิสิตขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญเลยผู้เข้าสนใจกิจกรรมห้องเชียร์เนี่ยเข้ามาสังเกตการณ์กันได้
ลงชื่อนายกสโมสรนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์
ก็เอาแถลงการนี้มาแชร์เหมือนกันนะคะ
แล้วก็ท้าเลยเหมือนกันว่าออกมาแบบนี้เป็นความจริง
ที่ทางคณะทางมหาวิทยาลัยพยายามปกปิดกันอยู่นะคะ
แล้วก็บอกว่าเห็นได้ชัดคือตอนที่เป็นเริ่มเรื่องเรื่องนี้แรกมานะคะ
เขาก็เป็นคล้ายออกมาโพสต์
ข้อความจากไลน์จาก เพื่อนจากรุ่นพี่ ค่ะ
ที่ส่งมาว่าได้รับบาดเจ็บมีจริงแล้วเป็นสิบสิบคนเหมือนกันนะคะ
แต่ว่ามีการเบลอชื่อเอาไว้ไปไล่เรียงย้อนดูกันได้
ในเฟซบุ๊คส่วนตัวของนายเนติวิทย์นะคะ

ก็เยอะเลยมีทั้ง Twitter มีทั้งหลายข้อความ
ข้อความในไลน์บอกว่า เห็นรูปนี้ช้ำหนัก
ภาพสุดท้ายที่เห็นเนี่ยเขาเอาหัวออกก่อน
แล้วก็ค่อยเอาขนออก
คือมีหลายอย่าง เป็นมาสคอตเอาหัวออก
แล้วก็อะไรสักอย่างเก็บเงิน ห้าหมื่น บาท
คือถ้าไปไล่เรียงเนี่ยถ้าจะจะเห็นนะคะหลายๆหลายๆข้อความ
คณะศิลปกรรมจุฬาประกาศยกเลิกห้องเชียร์แล้วปุ๊บ
ปุ๊บนะคะแล้วก็บอกว่าขอบใจพลัง
นิสิตจุฬาอันนี้เป็นอันที่ออกมาอัปเดตว่าหลังจากยกเลิกห้องเชียร์
แต่ก็พูดเรื่องที่นายกออกมาแถลงเหมือนกันนะคะบอกว่า
ล่าสุดนายกสโมสรคณะศิลปกรรมจุฬาเนี่ยออกแถลงการแก้ข่าว
ภายใต้การดูแลของอาจารย์แล้วก็รุ่นพี่อย่างใกล้ชิด

คนที่เข้าโรงพยาบาลก็ถูกเอาไปอ้างว่า

ทำให้ต้องมีความรุนแรงเกิดขึ้นในห้องเชียร์
หมายถึงว่าห้องเชียร์เนี่ยต้องรุนแรงเพราะคนเข้าไม่ครบ

ก็เลยบอกว่าคนที่เข้าโรงพยาบาล
เขียนเองว่าห้องเชียร์จะไม่โหดถ้าทุกคนเข้าหมด
ที่ผ่านมาคือทุกคนเข้าไม่หมดก็เลยโหดใช่ไหม

มีคนไม่เข้าห้องเชียร์เขาส่งใบลาก็ไม่รับ

แล้วก็มีเรื่องของมาสคอตที่เอาหัวออก

ที่ทำมาให้รุ่นน้องเป็นตุ๊กตาปู้ยี่ปู้ยำ

สันโต้กับรัฐศาสตร์พี่วักน้องเห็นชัดๆ
เรื่องเหล่านี้นายเนติวิทย์ก็บอกว่าให้นายกสโมสินกรรมมาตอบด้วยนะคะ
คือส่วนตัวที่อยู่เราอยู่อักษรจุฬา คณะข้างๆกัน
เราอยู่ติดกันเราก็จะเห็นจริงแล้วศิลปกรรมศาสตร์จุฬาเนี่ย
ตั้งแต่ปีสองขึ้นไปนะ ค่อนข้างอิสระนะ อืม

แต่งตัวสีผงสีผมอะไรคือให้อยู่ในความเหมาะสมในแง่ของวิจารณญาณของบุคคลนั้น
ว่าอะไรที่คิดว่าเหมาะสมกับชุดนิสิตเหมาะสมกับในสถานภาพการเป็นนิสิต
ซึ่งปีหนึ่งเราก็เห็นเหมือนกันแหละว่าเขาก็จะมีการแต่งกายที่ค่อนข้างเป็นไปในแนวทางเดียวกัน
ก็คือผ่านการรับน้องมาจากห้องเชียร์เขาก็จะ แต่งตัว คือ เสื้อใหญ่ อ่า ใช่ ค่ะ เสื้อใหญ่ กระโปรงยาวมาก เป็นแนวเดียวกัน
ใช่แต่เท่าที่ดูแล้วก็ค่อนข้างอิสระอันนี้ไม่รู้ว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
แต่เท่าที่เห็นก็คือเราก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ในนั้นในห้องเชียร์ของเขาเราก็ไม่มั่นใจ
แต่เวลาเชียร์โต้กันอะไรอย่างเงี้ย ศิลกรรมเป็นค่ายที่เชียร์โต้สนุกมาก สนุกมาก
สุด เป็นตัวของตัวเองสูงแล้วก็เป็นเด็ก art art ทั้งหมดนะนะคะ
แต่ก็ต้องดูกันไปเพราะว่าเราก็พูดไม่ได้หรอกเพราะอย่างอย่างเฟื่องจบมาประมาณ สาม ปีละ
ของคณะอักษรศาสตร์ด้วยนะ แต่เป็นน้องรุ่น แปดอา
ค่ะ ก็น้องบอกว่าอย่างอักษรเนี่ยยกเลิกห้องเชียร์ไปแล้ว สอง ปี
บอกว่าเพิ่งยก ยกเลิกเพราะเป็นการแบบว่าพี่เชียร์นี่แหละ ค่ะ
เป็นคนยกเลิกตัวเองจะบอกว่าเป็นการล้มตัวเองก็ได้
เพราะบอกว่าโซตัสระบบที่หลายคนบอกว่าต้องเทรน
อันนี้น้องอันนี้เอามาจากเพจของน้องโพสต์ของน้องนะคะ

น้องเนี่ยต้องเคารพรุ่นพี่เพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่รอดในมหาลัย
โดยการผ่านการกดดันเข้าห้องเชียร์ด้วยวิธีโหดๆต่างๆ
เนี่ยไม่เป็นผลเพราะว่าอย่างจากที่คณะอักษรศาสตร์
ยกเลิกการรับน้องแบบห้องเชียร์ไปแล้ว

ได้ปกติไม่รับไม่นับสอบตกนกผู้ชาย

แต่ว่ายังสามารถใช้ชีวิตได้ไม่จำเป็นต้องมากดดันกันขนาดนี้

บอกว่าหลายคนบอกว่ามันไม่มีเรื่องของความรุนแรงแฝงอยู่
เขาก็ย้อนกลับไปว่าไม่ใช่
เขาบอกว่าเป็นจริงมันเป็นความเชื่อแฝงที่บอกว่า

แต่พอมาเปลี่ยนที่เริ่มมีกระแสแอนตี้มากขึ้น

คือพี่จบมาหลายเป็นหลายสิบปี

แต่จริงแล้วการรับน้องเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมที่ว่าเป็นพี่รหัสน้องรหัส
แล้วก็ให้คำแนะนำกันคุณไปลงทะเบียนที่ไหนตึกอยู่ตรงไหน
เวลาคนในคณะเขาคุยกันเขานั่งตรงไหน

แต่หลังเนี่ยหลายที่มันก็มีการปรับเปลี่ยน
มันมีความโหดมีความแบบคึกขนองมากขึ้น
ก็อยากจะให้อยู่ในกรอบที่เหมาะสม

รับน้องมันไม่ดีเราจะไปตัดสินแบบนั้นไม่ได้
ใช่คืออย่างจริงอักษรถ้ารุ่นเรานะเจ็ดสี่นะ

ลูกไปรับน้องเพราะมันมีข่าวแบบนี้ไง
คนเขาก็ตัวเด็กเองก็หน่อยนะว่าแบบสอบติดอะดีใจแต่ไปแล้วจะรอดไหม ใช่ไม่เข้าก็
กลัวที่จะ เอ่อเข้ากับเพื่อนไม่ได้เป็นปัญหาขึ้นมาอีกนะคะ เรื่อง นี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อแหละค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมยังส่งข้อความมาเรื่อยๆ ก็เราก็อ่านอยู่นะคะ ค่ะ อืมค่ะ